หลังจากที่มีผลวิจัยในต่างประเทศ
บอกว่ากัญชาสามารถรักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ได้

คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออยออกมายืนยัน
ว่ายังไม่มีการเสนอให้กัญชาให้ถอดกัญชา
ออกจากบัญชียาเสพติดมาเป็นสมุนไพร
เพราะว่าข้อมูลทางวิชาการยังไม่เพียงพอค่ะ
นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าออยเปิดเผยถึงกรณีกระแสข่าว
ถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า
บอกว่าขณะนี้กัญชายังจัดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้า
ห้ามมิให้ผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครอง
แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
จะได้อนุญาตโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ
ซึ่งขณะนี้ออยยังไม่มีการรับรองให้ใช้กัญชา
หรือรับขึ้นทะเบียนยาจากกัญชาแต่อย่างใดนะคะ
เนื่องจากยังไม่มีงานวิจัยทางวิชาการเพียงพอ
ที่จะยืนยันว่ากัญชาสามารถรักษาโรคมะเร็งในมนุษย์ได้ค่ะ
จากคณะรัฐมนตรีชุดใดที่เห็นชอบในหลักการให้แก้ไขกฎหมาย
ถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษเช่นกันค่ะ